แบบอุบัติเหตุเล็กน้อยมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการใช้ยานพาหนะ
ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่
คุณก็ต้องมีสติคุณก็ต้องไม่ประมาทนะคะ
เพราะว่าอุบัติเหตุเล็กน้อยมันก็เกิดขึ้นได้แบบนี้ค่ะ
นั่นไง ค่ะ น้องใบตองครับ คันนี้ก็เบรกสวยดี
มาเบรกแบบโอ้ล้อฟรีอุ้ยอีกนิดเดียวหน้าขมัมแล้วเหมือนกันนะ เบรกมา เฮ้ย
อ้าวแต่เบรกกระทันหันแบบนี้ยังไงอะคะ
คันหลังมาก็เบรกไม่ทันสิจ๊ะ
ชนท้ายกันเข้าไปอย่างจังเลย
แหมดูสิก็ไม่รู้ว่าเพื่อนคันหน้าจะเบรกแบบตัวโก่งขนาดนี้คุณเห็นไหม
อันนี้คือเบรกแบบเอี๊ยดเลยนะเบรกแบบล็อกยกเลยอะ
ก็เลยชนกันล้มลงไปทั้งคู่
โชคดีไม่ได้เป็นอะไรมากยังมีสติเจ็บนั้นน่ะ
คือตัวจักรยานคันหลังที่มาชนหักเลยค่ะ

โอ้เจ็บนะเจ็บเนื้อเจ็บตัวกันไป
คือเอามาให้ดูกันเพราะอยากจะให้ระวัง
ไม่ใช่คิดว่าแค่รถจักรยานขี่กันมาไม่มีอุบัติเหตุอะไรหรอกมั้ง
ไม่ได้นะคะมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันแบบนี้ขึ้นได้ตลอด

ทุกครั้งที่เราใช้ยานพาหนะบนท้องถนน
อย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่รถจักรยานรถเข็นอะไรก็แล้ว
แต่มันมีความเสี่ยงแล้วถ้าเราอยู่บนถนน
เราต้องเพิ่มความไม่ประมาทและเพิ่มความมีสติให้มากขึ้นทุกครั้งนะคะ